นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวประเภทสองที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็บอกว่าถูกกาดของสถานบันเทิงทำร้ายคือมันมีที่มาที่ไป
แต่ให้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าสถานบันเทิงก่อนนะคะ
นี่คือภาพเหตุการณ์หน้าสถานบันเทิงในอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีสาวประเภทสองถูกกาดของสถานบันเทิงแห่งนี้ทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีตำรวจมาระงับเหตุแล้วคลิปมันก็

มีเรื่องราวแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ
คือทีมข่าวของเราไปที่บ้านของสาวประเภทสองที่ถูกทำร้าย
นายกติกาศรีบุญเรืองหรือโชว์นะคะอายุยี่สิบสองปี
ตอนนี้มารักษาตัวอยู่ที่บ้านที่จังหวัดบุรีรำ
คุณผู้ชมดูสภาพบาดแผลของนิดของเธอนิดหนึ่ง
นี่ดูที่หน้าดูจมูกนะคะ
หน้าเนี่ยช้ำเนี่ยทั้งหน้าถลอกตามตัวมีแผลเต็มเลย
เธอเล่าให้ฟังว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคมคือส่งท้ายปีค่ะ
เธอไปหาเพื่อนเป็นสาวประเภทสองเหมือนกัน

แล้วก็ชวนกันไปสถานบันเทิงที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ตอนอยู่ในร้านก็ดื่มกันสนุกก็เต้นกัน
มีเพื่อนข้างโต๊ะที่เป็นสาวประเภทสองมาเต้นด้วย
กาดของร้านมาหาแล้วมากล่าวหาว่า
พวกเธอเนี่ยไปอนาจารย์แขกผู้ชายในห้องน้ำ

และกาดมากล่าวหาว่าเธอไปเต้นยั่วยวนเกินไป

กับเพื่อนเธอที่อยู่ในโต๊ะเดียวกันยืนยันว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้ไปอนาจารย์แขกผู้ชายในห้องน้ำ
และทุกคนใส่กางเกงในเพราะยังไม่ได้แปลงเพศ
ผิดคนหรือเปล่ากาดเข้าใจผิดหรือเปล่า

คือโชว์ก็บอกว่านึกว่าเรื่องมันจะจบแค่นั้น

ปรากฏว่าเพื่อนอีกกลุ่มเข้ามาพอดี
ก็เลยชวนกันเข้าไปในร้านอีกรอบนึง

ก็เลยเถียงกันอยู่หน้าร้านสุดท้ายโดนทำร้ายค่ะ
เธอกับเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันออกไป
จะไปแจ้งความครับระหว่างทางเอ้ารถล้มอีก
สลบไปเลยนะคะฟื้นอีกทีโรงพยาบาล
จมูกที่ไปเสริมมามันหักค่ะ
รุ่งเช้าไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่สถานบันเทิงที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าถ้าจะดูภาพ
จ่ายเงินมาคนละสองหมื่น
รวมทั้งหมด แปดหมื่น นะคะก็คือมีสี่คนที่ไปด้วยกัน
เธอก็เลยยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับกาดที่มารุมทำร้ายเธอให้ถึงที่สุด
แล้วไหนจะค่าเสียหายค่าเสียเวลา
เธอจะแบบฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายให้หมดเลยค่ะ คนคนนั้น
มามามาเต้นมากินด้วย ใช่ค่ะทีนี้ เหมือนคนนั้นเขาก็เรียกเรียกเรียกเรียกไปเตือนแล้วหนึ่งรอบว่าแบบเออห้ามทำอนาจารนะในร้านนั่นนี่ แต่ทีนี้คนนั้นเขายังมาเต้นเหมือนเดิมเต้นยั่วเต้นเมาเมาเกินอะไร
ถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นกาดแล้วรับไม่ได้ในเรื่องนี้ก็ไม่ควรมาทำตั้งแต่แรกไม่มีติด
ต่อมาเลย แทนที่จะติดต่อมาว่าเออมันเป็นแบบนั้นแบบนี้การ์ดคนนี้ใช่ไหมทำแบบนี้
เพื่ออะไรที่เขาทำแบบนี้ทำไมถ้าชี้แจงเราเข้าใจได้ถูกต้องไหมคะพี่ถ้าเราผิด
จริงเราก็ขอโทษได้ ใช่ค่ะหนูหนูเรียกอยู่แล้วจมูกหนูหักขนาดนี้ เรียกค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
หนูจะเอาให้หมดเลยหนูจะให้คลินิกลิสต์มาเลยว่า
ค่าแก้เท่าไหร่ค่าแก้รอบแรกเท่าไหร่

คือตัวคนเจ็บบอกว่ากาดน่าจะเข้าใจผิด
เรื่องต่างที่มากล่าวหาไม่จริงเลยนะคะ
โพสต์ข้อความขออภัยลูกค้าทุกท่านในความไม่เรียบร้อย
ผู้บริหารได้รู้ถึงปัญหานี้แล้ว
จากนี้จะปรับปรุงใช้ความระมัดระวังรอบครอบให้มากยิ่งขึ้น
ยืนยันว่าทางร้านให้บริการกับลูกค้าทุกคนด้วยความเสมอภาค

ร้านก็เลยปิดแล้วก็ล่าสุดมาช่วงเย็น
น้องโชว์คนเจ็บไปที่สพนดินแดง
ไปแจ้งความเอาผิดกับกาดที่มารุมทำร้าย
แล้วไปลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับบาดแผลที่ถูกทำร้าย
ให้ตำรวจสพนดินแดงส่งเรื่องไปที่สพวังสามหมอ
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ซึ่งบาดแผลน้องโชว์ก็บอกว่าก็คือส่วนหนึ่งถูกกาดรุมทำร้าย
อีกส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าเป็นเพราะรถล้มด้วย
รถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็ที่เธอสลบไปฟื้นอีกทีโรงพยาบาล อ่า